เอาไปต่อกันที่คู่นี้ไม่รู้ว่าจะต้องมีรถพยาบาลมารับมาส่งหรือเปล่า
ไม่ต้องแต่อาจจะต้องหาอะไรมาดามนิดนึง
เหรอแต่เขาบอกว่าฝากความยินดีไปให้คนของเธอด้วยนะคะสำหรับนาวินต้า

ไม่ถึงเดือนจากพี่น้องคนสนิทเปลี่ยนสถานะแล้ว สถานะแล้ว
แต่ตอนนี้พี่ต้าก็ใจกว้างนะ
โอ้โหจริงเลย นึกว่าแม่น้ำพงโห
เลิกรากันไปแล้วดูเหมือนว่าอดีตนักร้องดีกรีดรหนุ่ม
นาวินต้าเนี่ยก็โดนโยงอยู่นั่นแหละไปเอี่ยวเรื่องความสัมพันธ์
ระหว่างอดีตหวานใจคิตตี้ชิชากับนักร้องหนุ่มคุณเนมประการไม่เลิกนะคะ
หมายถึงว่าคู่นี้ความสัมพันธ์โดนโยงกันไม่เลิก

ล่าสุดก็คุณเนมเขาก็เปิดปากยอมรับไปแล้ว
กำลังคบหากับสาวคิตตี้ซึ่งแน่นอนแหละว่าพูดแบบนี้
อดีตคนรักเก่าวงเล็บหมาดนะฮะ

ก็ตอบคำถามโชว์ความเป็นสุภาพบุรุษรัว
ไม่รู้เหมือนกันว่าในใจพี่ต้าเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
แต่ว่าดูจากสีหน้าท่าทางพี่ต้าไหวนะ

ก็แสดงความยินดีกับรักครั้งใหม่ของอดีตคนรักผ่านสื่อ

เมื่อวันที่ห้าสิงหาคมที่ผ่านมาด้วย
โดยยอมรับนะคะว่ายังติดต่อพูดคุยกัน
ในฐานะพี่น้องที่มีความรู้สึกดีให้แก่กันอยู่

โดนข่าวกระหน่ำซ้ำเติมในแง่ลบ

หลังจากนี้จะไม่ขอพูดถึงคิตตี้อีกแล้วนะ

ผมกับเขาก็อยู่ในสถานะของ

ผมก็จะไม่ทำให้ใครต้องลำบากใจอะครับ
ตัวผมผมมีฐานะของผมอยู่ที่เล็กนิดเดียว

มาเคลมสถานะนี้กับเขา

ผมคิดว่าครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว
ที่ผมจะตอบคำถามในลักษณะนี้นะครับ

มันเป็นเรื่องของชีวิตของเขา
แล้วก็เป็นเรื่องของของน้องเขา
แล้วการที่เขาจะเริ่มต้นใหม่
แล้วก็มีความรู้สึกดีกับคนที่เขาอยากจะคบด้วย

ซึ่งเป็นความยินดีที่บริสุทธิ์ใจจริงๆ

คนที่จูงมือเธอ
คนนั้นควรจะเป็นฉัน
ส่วนเรื่องที่ชาวเน็ตจับตาอยู่ว่า
จะเกิดเป็นประเด็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
ระหว่างนาวินต้ากับเนมปราการหรือเปล่านะ

เธอจะไปมีความสุขอะไรก็ไปมีไป
ฉันก็ยินดีด้วยแต่ฉันไม่อยากดูนะคะ
แต่ย้ำว่าความสัมพันธ์ของเขากับเนม

อย่าไปคิดให้มันเป็นเรื่องดราม่าเลยเอางี้ดีกว่า
ผมบอกข้อเท็จจริงตรงนี้ฮะ
ว่า ผมกับเนมเนี่ยยังเป็นเพื่อนกัน
แล้วก็ ยังคุยกันได้เสมอครับ
ไม่ได้พูดเกินจริง

ที่ไม่ใช่การมโนไปเอง
ว่ามันเกิดการทะเลาะกันหรืออะไรอย่างนี้

เพราะฉะนั้นก็ยืนยันตรงนี้อีกที
ว่า ไม่มีปัญหามือที่สาม
เลิกกันไปแล้วแล้วเขาก็มาคบกัน
ตัวผมได้แต่แสดงความยินดีแล้วก็ความหวังดีให้

ผมก็มีความสุขกับเขาด้วย
ฝากความยินดีกับคนของเธอ
เออก็ชัดเจนนะพี่นาวินต้า

ความเข้มแข็งที่เขาตอบก็มีแหละลึก